กรณีดีเจมะตูมเมื่อวานนี้ที่โอ้โหเป็นประเด็นร้อนแรงเลยนะคะ
มีการเรียกว่า จับคนที่แอบอ้างเอาตัวเองไปแอบอ้าง
แล้วก็ไปหลอกให้เขาลงทุนนะคะนางสาววาวาเนี่ยนะคะ
ซึ่ง มะตูมเนี่ยวันนี้นะคะออกมาเปิดเผยบอกว่า
ไม่ได้อยากจะทำตามใจตัวเองแค่ต้องการปกป้องชื่อเสียงนะคะ
แล้วก็อยากจะขอโทษแม่ด้วยที่มีข่าวเสียหายอีกแล้ว
นี่เป็นเรื่องที่ผู้หญิงคนนึงที่ใส่กำไรอีเอ็มแล้วไปแอบอ้าง
ให้ร่วมลงทุนกว่าสิบล้านแล้วก็สุดท้ายดีเจมะตูมเอง
ฉากบุกจับผู้หญิงคนนี้คาร้านอาหารเลย
แล้วก็มีคลิปที่เป็นการโต้เถียงกันดุเดือด

วันนี้ดีเจมะตูมกับนายนัฐกาล
หรือก๊งร้อยเอ็ดผู้เสียหายก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ตูมบอกว่ารู้จักกับผู้หญิงคนนี้ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ
ผู้ก่อเหตุทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาที่ร้าน
เปย์จ่ายค่าอาหารเครื่องดื่มแล้วชวนเขา
ให้ร่วมลงทุนธุรกิจอ้างว่าจะให้เป็นหุ้นส่วน
เขาเองก็เริ่มสงสัยตรวจสอบไปถึงพบว่า
คนนี้มีคดีความติดตัวอยู่ก็เลยตีตัวออกห่าง
ดีเจมะตูมบอกว่าคุยกับผู้เสียหายถึงทำให้รู้ว่า
ผู้ก่อเหตุเอาชื่อตนไปแอบอ้าง
หลอกให้ร่วมลงทุนแปดล้านบาท
เขาก็เลยต้องยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพ
เลยวางแผนพาผู้เสียหายมาที่ร้านตัวเอง
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิปนะคะซึ่งมีตำรวจมาด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ปรึกษากับตำรวจแล้ว
เนื่องจากผู้ก่อเหตุยังมีหมายจับจากคดีอื่นอยู่ด้วย
โดนหลอกไปเกือบแปดล้านอะซึ่งไอ้เคสของน้องโป๊กเนี่ยมันคือชื่อเราอย่างเดียวเลยคือน้องเขาหลงเชื่อเพราะคิดว่าสนิทกับเรามากเลยร่วมลงทุนร่วมลงทุนทองคิดว่าเราทำ wellness กับตัวมิจฉาชีพท่านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ตูมไม่สบายใจคือหนึ่งตูมรู้สึกว่าเด็กคนนึงมันไม่ควรมาถูกโกงเงินไปแบบแบบซึ่งซึ่งหน้าแบบเนี้ยเขาโหไลฟ์สดขายคอลลาเจนกระปุกละร้อยกว่าจะได้เงินหนึ่งล้านอันนี้โดนไปเกือบแปดล้านอะ ดีเจมะตูมเนี่ยนะคะบอกด้วยว่าอยากขอโทษแม่ค่ะ
แล้วก็อยากกอดแม่เพราะว่าเขาเคยสัญญากับแม่
ว่าจะไม่มีข่าวเสียหายอีกแล้วมันทำให้แม่เครียด
แต่ก็อยากให้แม่รู้ว่าที่ทำเนี่ยสิ่งที่ทำ
เพราะต้องการยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ
นี้หน่อย ทั้งคู่ครับกล้องนี้